คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ที่ระยองค่ะ
คือเมื่อคืนนี้มันมีผู้ชายคนนึงเข้าไปในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเหมือนกับจะขอห้องพัก

แต่มีปืนพกปืนมาแล้วก็ยิงปืนขู่
เจ้าของรีสอร์ทเลยรีบแจ้งตำรวจนะคะ
ผู้ชายที่ก่อเหตุก็เลยไปแอบหลบนอนอยู่ในรีสอร์ท
ครับ พอตำรวจมามีการยิงปะทะกัน
ตำรวจเจ็บไปหนึ่งตัวผู้ก่อเหตุก็เจ็บไปด้วย
ตำรวจสพแกลงค่ะไปตรวจสอบนะคะ
นี่บนพื้นยังเห็นรอยเลือดอยู่เลยนะคะ
ในพื้นที่ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
เป็นผู้ก่อเหตุเป็นคนคลั่ง
ถูกตำรวจยิงเข้าขาแล้วก็เนี่ยค่ะเลยมีกองเลือดอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าเขาคลั่งเดินบุกเดี่ยวพร้อมปืนไปในรีสอร์ท
ไปขอเปิดห้องแต่ไม่มีเงินจ่ายเขา
มีแต่การยิงปืนขู่แล้วซ่อนตัวอยู่ในห้อง
ทางรีสอร์ทก็แจ้งตำรวจแต่พอตำรวจไปถึงอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอปิดล้อมแล้วเนี่ยนะคะเกลี้ยกล่อมก่อน
ให้ในยอดมามอบตัวในยอดไม่ยอม
ก็เดินไปหน้ารีสอร์ทยิงปืนหนึ่งนัด
กระสุนไปโดนโคมไฟหน้าสาลาโคมไฟแตก
นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะในยอดนะคะ
ตำรวจเลยตัดสินใจเริ่มต้นจากใช้ปืนไฟฟ้าก่อนนะคะ
เอาปืนไฟฟ้ายิงกะว่าสยบความคลั่ง
แต่สุดท้ายโอ้โหในยอดแรงเยอะมาก
ดิ้นหลุดนะ ปืนช็อตไฟฟ้าเอาไม่อยู่นะคุณผู้ชม โอ้โห

ไปเจอตำรวจอีกชุดก็มีการปะทะกัน
ดาบตำรวจศักดิ์สิทธิ์พุทธาเป็นพลขับนะคะ
ถูกยิงเข้าที่มือสองข้างจนได้รับบาดเจ็บ
รถตำรวจก็ถูกยิงได้รับความเสียหาย
ตัวในยอดก็เลยถูกตำรวจยิงใส่จนบาดเจ็บไปเหมือนกันค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็พาตำรวจพาในยอด
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็อายัดตัวในยอดเอาไว้นะคะ
ตำรวจยึดปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ปลอกกระสุนปืนและกระสุนปืนรวมถึงยาบ้า
คุณผู้ชมที่ตัวในยอดมียาบ้าเยอะมากนะ
เมตรนะคะ มียาบ้าสองร้อยเมตร โอ้โห
ไปถึงก็ไปดูร่องรอยความเสียหายก่อน
ไปดูวงจรปิดของรีสอร์ทค่ะ วงจรปิดใช้การได้คุณผู้ชมค่ะ
ตีหนึ่งครึ่งตำรวจสพแกลงเจ็ดแปดนายเข้าไปในรีสอร์ทพร้อมโล่กำบัง
ตั้งใจว่าจะไปสยบในยอดจะไปจับในยอดที่คลั่งหลบอยู่ในห้อง
ก็ล้อมกันอยู่ห้องหมายเลขห้า จากนั้นเวลาประมาณตีสองสี่สิบเก้านาที
ก็จะเห็นรถกระบะของตำรวจขับออกไปจากรีสอร์ท
เพื่อไปตามจับในยอดที่หนีออกไปจากรีสอร์ท
คือตำรวจล็อตแรกพยายามจะเกลี้ยกล่อม พยายามจะใช้ปืนช็อตไฟฟ้าครับ
แต่เอาไม่อยู่ในยอดหนีไปตำรวจก็เลยต้องขับรถไล่ตามออกไป
แล้วตำรวจอีกชุดหนึ่งถึงจะมาประกบอะค่ะ
ระหว่างนี้เราได้คุยกับเจ้าของรีสอร์ทด้วยครับ
คือคุณธนพิสิทธิ์อายุ สี่สิบสอง ปี บอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกน้องแจ้งมา
บอกว่ามีผู้ชายท่าทางแปลกเฮียครับเขาเข้ามาในรีสอร์ทของเรา
แล้วเดินไปเปิดประตูทุกห้องเลยเฮียก็เลยมาดูเจ้าของรีสอร์ทมาดูครับ
แล้วก็ไปคุยกับนายยอดถามว่ามาทำอะไรเนี่ยยอดบอกว่ามาหาที่นอน
แต่ไม่ต้องเอาอะไรมาให้ที่ห้องหรอกนะนอนเฉย
ก็เลยบอกไปว่าถ้าจะเปิดห้องพักต้องจ่ายเงินก่อนนะครับคุณลูกค้า
ปรากฏว่านายยอดไม่มีเงินครับไม่จ่ายเงินไม่พอควักปืนออกมาอีก
เฮียถอยเลยกลัวนะครับเห็นท่าไม่ดีแล้วเดินหนีก่อน
แล้วยอดยิงปืนขู่หนึ่งครั้ง นั่นก็เลยโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งตำรวจครับ
แล้วตัวของนายยอดเนี่ยหลบอยู่ในบ้านพักพอตำรวจมาพยายามเกลี้ยกล่อม
ไม่ยอมฮะพูด วกไปวนมาไม่รู้เรื่องเดินออกมาจากบ้านพัก ค่ะ
แล้วก็ถือปืนด้วยเดินออกไปทางข้างหน้ารีสอร์ท
แล้วเดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งตำรวจตัดสินใจจังหวะนั้นคือ
ยิงปืนไฟฟ้าใส่ก่อน สยบคนคลั่ง แต่สงสัยว่าขั้วไฟฟ้าหลวมหรือเปล่าอืม
นายยอดถึงดิ้นหลุดไปได้แล้วก็ยิงปืนอีกหนึ่งครั้ง
แต่ว่ารอบนี้ก็ไม่ได้ยิงโดนใครนะครับยอดเนี่ยเดินหนีไป
แล้วไปเจอกับตำรวจอีกชุดที่พี่มิ้วเล่าว่า ชุดที่สองตามมาสมทบ ค่ะ
เกิดการยิงปะทะกัน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาเลยงงว่าเออ
ทำไมทำไมยอดถึงมาที่นี่ได้แล้วหลอนยาหรือเปล่าเนี่ยนะลองฟังครับ
ก็เลยคุยหลากหลายเรื่องเลยครับเรื่องความยุติธรรม
เรื่องอะไรต่างนานาเขา
ก็แต่ก็ชวนคุยเข้าไปเรื่อยครับ
เพื่อจะให้เขาวางปืนนะตำรวจเขาก็พยายามเจรจาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นน่ะพี่รู้ไหมว่าเขาคลั่งยาตอนนั้นพี่รู้ไหม ไม่รู้เลย

ก็นึกว่าเป็นวัยรุ่นมาเปิดห้องทั่วไปอะไรอย่างนี้
แต่ก็เอกใจเพราะลูกน้องบอกว่า
ก็ระวังแล้วแหละเพราะลูกน้องบอกมาเปิดทุกห้องเลย

คุณผู้ชมคะเราไปที่บ้านของในยอดค่ะ

ปกติน้องนี่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เมื่อปีใหม่มาแล้วเนี่ย

ว่ารู้เลยหนักเลยรู้ไหมพ่อก็เปลี่ยนมาก็ถือว่าโอเคแล้วว่าผิดแล้ว
เราก็พยายามว่าพยายามนั่นอยู่แต่ที่นี่ว่าเราก็ว่าเขาก็ได้แค่นี้
เขาก็โตแล้วก็ไม่ใช่เด็กกันเนาะ พ่อแล้วผมขอโทษนะแล้วเวลาเขาคุ้มข้างเนี่ยเขาเคย ไม่ไม่ไม่เคยคุ้มคลั่งเลย เพราะเนี่ยหลุดหลุดไปเลย ไปเลยแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวไปเมื่อคืนเนี่ย ไม่เคยคุ้มข้าง หลุดไปเลย มีความหวังที่ว่าลูกเราจะ
โอ้ยมองแล้วมันอยากเพราะเขาหลายรอบแล้ว อืม มัน
แต่เวลาเขาไม่ได้ติดนะ

แต่เขาไม่คบเพื่อนไม่คบอะไรด้วย
พ่อยอมรับเลยลูกชายยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
หลอนยาคลุ้มคลั่งเคยถูกจับออกมาจากคุก
แล้วก็เสพอีกแล้วก็หลอนอีกวนเวียนไปแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายตำรวจที่บาดเจ็บอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว

เดี๋ยวสอบปากคำและดำเนินคดีตามขั้นตอนค่ะ